เพลงเสมอเป็นเพลงหน้าพาดซึ่งใช้ในการดำเนินเรื่องในการแสดงโขนละคร
คำว่าเสมอมาจากภาษาเขมรว่าทะเมอแปลว่าเดิน
แสดงลักษณะการเคลื่อนไหวไม่รีบร้อนจากสถานที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่ง
เพลงเสมอยังจำแนกออกไปอีกหลายเพลงมีทำนองดนตรีแตกต่างกันแต่จังหวะเท่ากัน
เช่นเสมอเถนใช้สำหรับฤาษี เสมอมารใช้สำหรับยักษ์ และเสมอผีใช้เมื่อผีรำ
ส่วนเพลงเสมอที่มีจังหวะมากขึ้นคือเพลงบาทสกุณีโบราณเรียกว่าเสมอตีนนก
มีท่ารำอันวิจิตรสวยงามใช้สำหรับพระรามพระลักษณ์และเทวดา ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน